ใช่ทีนี้ถ้าสตาร์ทเครื่องเนี่ยก็น่าจะเกิดปัญหาใหญ่

รถอาจจะพังได้ก็เลยตามช่างเนี่ยนะคะมาดูดน้ำมันออก

ตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้น

และงานนี้มีผู้บาดเจ็บด้วยหนึ่งรายนะคะ

เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสรินทิพย์โรจนดิตโสพล

เครื่องยนต์ดีเซลของเธอที่จอดอยู่หน้าหัวจ่าย
ในสถานีบริการน้ำมันปตทสวัสดิการกรมการสื่อสารทหาร
ถนนสงประพาแขวงศรีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพค่ะ
ต่อมาเจ้าของเรื่องก็โพสต์อธิบายเพิ่มเติมว่า

เป็นเพราะว่าพนักงานปั๊มเติมน้ำมันผิดให้เธอ

จากนั้นเนี่ยเกิดไฟช็อตที่สายพ่วง
ก็เลยทำให้เกิดประกายไฟตกไปพื้นที่ที่มีน้ำมันอยู่

ขณะที่ตัวรถเนี่ยไม่ได้เสียหายมากนัก
แต่ว่าต้องเช็คสภาพอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมกับรอทางปั๊มเนี่ยให้มารับผิดชอบนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปพบกับผู้เสียหายนะคะ
นางสาวสิรินสรินทิพย์โรจนดิตโสพลค่ะ

เธอเล่าให้เราฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็น
เธอก็ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้ค่ะ
เธอก็บอกพนักงานบอกเอาดีเซลเต็มถังนะ
แต่พนักงานบอกว่าทางปั๊มไม่รับบัตรเครดิต
พอกลับมาพนักงานถามว่าพี่เติมดีเซลใช่ไหมครับ
พอเธอตอบว่าใช่พนักงานบอกว่า
เอ้า มันเป็นเบนซินน่ะมันเป็นน้ำมันคนละประเภท
กับที่รถเธอใช้ แล้วจะทำยังไงอะ ค่ะ

ช่างทางปั๊มก็เลยเรียกให้ช่างจากข้างนอกเนี่ย
ถ่ายน้ำมันออกจากรถแล้วก็เติมใหม่ให้
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะ
ช่างใช้วิธีต่อไฟจากแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์
ต่อเข้ากับเครื่องปั๊มไฟฟ้า
ใช้เครื่องปั๊มไฟฟ้าดูดน้ำมันหรือว่าปั๊มติ๊ก

เอาตัวคีบเพื่อจ่ายไฟไปยังปั๊มติ๊ก
แล้วมันเกิดประกายไฟขึ้นนะคุณ
น้ำมันกับประกายไฟไฟก็ไหม้สิคะ
ลุกไหม้อย่างที่เห็นในคลิปนี้เลย
แต่ก็งงว่ามีการพ่วงแบตเตอรี่ด้วย
ที่จะต้องเข้าไปดูดน้ำมันหรืออะไรยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้พอจะเสร็จมันเกิดประกายไฟขึ้น

แต่ที่ช็อตก็คือบริเวณน้ำมันที่หกอยู่รอบ

แล้วก็ที่ผ้าที่เขาเช็ดน้ำมัน

ตอนนั้นคือแบบคิดแค่ว่าไม่อยากตายที่นี่นะอะไรอย่างนี้
คือตอนนั้นคือก็กลัวระเบิดด้วยกลัวอะไรด้วย

คือรถรุ่นนี้สามารถเติมน้ำมันได้สองชนิด

เบื้องต้นเนี่ยทางปั๊มน้ำมันนะคะได้มีการเข้ามาขอโทษ

อาสาเช่ารถให้เธอใช้ไปก่อนในระหว่างรอรถซ่อม
ส่วนเรื่องของค่าเสียหายว่าจะชดใช้ในส่วนไหนบ้าง
ก็ยังไม่มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจน
ซึ่งวันนี้ทางปตทจะมีการชี้แจงรายละเอียดในเรื่องนี้อีกครั้งนะคะ
สำหรับปั๊มน้ำมันแห่งนี้เป็นปั๊มของทหาร
และพนักงานที่เติมน้ำมันส่วนใหญ่นั้นก็เป็นทหารจากกรมการสื่อสารทหาร
ที่ถูกสับเปลี่ยนย้ายมาทำงาน
ซึ่งทีมข่าวก็ได้สอบถามไปยังพนักงานที่ทำงานอยู่
ว่ามีการอบรมก่อนมาทำงานหรือไม่
พนักงานยืนยันว่ามีการอบรมก่อนเข้ามาทำงานทุกครั้ง
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะความประมาทของตัวพนักงานและช่างมากกว่า
โดยยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงที่เกิดไฟไหม้ที่เกิดจากอะไร
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายก็คือช่างนี่แหละค่ะ
ช่างที่มาดูดน้ำมันออกถูกไฟไหม้บริเวณแขนแล้วก็ขานะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยตามหลักการเมื่อเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้
ควรจะเรียกรถยกไปที่ศูนย์บริการเพื่อถอดปั๊มออก
แล้วยกถังลงมาถ่ายน้ำมัน
แล้วค่อยเรียกช่างมาถ่ายน้ำมันออกถึงจะดีที่สุด
นี่เล่นทำกันหน้าหัวจ่ายน้ำมันนะคะ
ใช่ค่ะคือมันจะระเบิดเอาไม่ใช่อะไร